อีกสองหนุ่มกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมบอกเลยว่าสองหนุ่มนี้นะเขาเป็นกูรูด้านอาหารขั้นเทพใครกันบ้างพี่ฟุ๊กเกิกพลค่ะพี่ชาคริสแย้มนามมาเริ่มกันที่พี่ฟุ๊กเกิกพลกันก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมพี่ฟุ๊กเนี่ยนะเอาจริงนะชีวิตเขาจะกินอะไรบนโลกนี้ก็ย่อมได้เขาบอกว่าอะไรที่ผ่านลิ้นพี่ฟุ๊กมาถือว่าการันตีค

นอกจากอิ่มท้องแล้วเนี่ยมันได้จิตวิญญาณ
ได้ดูความสวยงามโดยที่รถถึง
มันเหมือนกับว่าเราได้ไปดู ละครเวที
สุดยอดหลายรสชาติเหมือนกันนะอาหารมันมีเรื่องราวเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะพี่ชาคริส
พี่ชาคริสเนี่ยคุณผู้ชมผูกพันกับรายการอาหารมาหลายสิบปี
จำได้ไหมเมื่อก่อนเป็นพิธีกรรายการอาหารนะ
แล้วแต่คริสใช่บอกเลยตอนนี้ดีใจมากที่ตอนนี้
เมนูลาบเป็ดดังไกลไปต่างประเทศแล้วจ้า
ฝรั่งมังค่าต่อคิวเข้าไปชิมกันเป็นแถวเป็นแนวเลย
ส่วนเมนูโปรดที่พี่ชาคริสชื่นชอบมาก
ก็คืออาหารที่มันเป็นเครื่องเทศจัดใส่สมุนไพรเยอะ
แนวอาหารอีสานประเภทส้มตำน้ำตก
เวลาพี่คิดอยู่กับภรรยากินกันแบบนัวอร่อยเลยนะ
จกเอาจกเอาเลยนะแต่อีกหนึ่งอย่างที่นางชอบก็คือ
อาหารอินเดียค่ะคุณผู้ชมที่ชาคิดกินได้
เรียกว่าโซ้ยหมดทุกอย่าง ที่ศรีภรรยาพี่แอนเป็น คน ทำให้ อะไรก็อร่อยครับผ ม ค่ะ อุ๊ย น่าทาน จัง เอ อ
จริงแล้วคือด้วยความที่เรารักในการทำอาหาร
ก็ตั้งแต่โอ้โหในยุคแรกที่ทำรายการอาหารครัวคิดใช่ไหม
เราเองก็มีธุรกิจที่เป็นร้านอาหารด้วย
มันก็เป็นชีวิตที่คุกคีอยู่กับอาหารอยู่แล้ว
ลาบเป็ดเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบแล้ว ก็ เป็น เป็น อีกหนึ่งอาหารโปรดของผมอยู่แล้ว คือ ฝรั่งแบบชอบ ทาน มาก
เอาตั้งแต่เอาตั้งแต่แบบว่าสตรีทฟู้ดจนไป

ต้องถามว่าพี่ไม่กินอะไรบ้างดีกว่า เอ่อ เก้าอี้กับรองเท้า

เออกินง่ายอยู่ง่ายจังเลยนะน่าอิจฉาพี่แอน เสาบ้านคุณกินไหม วายไม่ใช่ปลวก

ด่ามาหลอกด่าคุณก็ขยี้ไง เอาเหรอ
กวนพวกเราก็เฮฮาแบบนี้ค่ะ